หนึ่งรายการที่สำคัญเลยนะครับที่กำลังแข่งขันอยู่ในบ้านเรานั้นนะครับ
นั่นก็คือกีฬาเยาวชนแห่งชาติเยาวชนแห่งชาตินะครับ
ก็แข่งขันที่จังหวัดพัทธลุงเกมนะครับ
ก็ถือเป็นเวทีสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้นักกีฬาเนี่ย
พัฒนาไปสู่เวทีระดับนานาชาตินะครับ
นักยิมนาสติกลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับ
ก็หวังใช้เวทีนี้ขึ้นไปสู่ระดับนานาชาตินะครับ

ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติพัทธลุงเกม

ครั้งนึงเคยบาดเจ็บหนักแต่ก็กลับมาสู้ต่อในการลุ้นคว้าเหรียญสำคัญในอนาคต
เจ้าตัวเกิดอุบัติเหตุศีรษะกระแทกบาร์พักรักษาตัวเกือบสองเดือน
ในระหว่างการฝึกซ้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนประเทศญี่ปุ่น
ตอนนั้นเจ้าตัวมีความรู้สึกกดดันเนื่องด้วยต้องหยุดซ้อม
โดยที่ใช้เวลาพักรักษาตัวหาวิธีเอาชนะคู่แข่งในรายการต่อไป
โดยมีครอบครัวให้การสนับสนุนและให้กำลังใจกลับมาสู้ต่อบนเส้นทางนักกีฬายิมนาสติก
ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเจ้าตัวหลังจบกีฬาเยาวชนแห่งชาติ

ได้แปดสิบคะแนนให้สู้กับประเทศอื่นให้ได้
เป้าหมายสำคัญที่เจ้าตัวตั้งความหวังคือ
การได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันโอลิมปิกที่จะต้องฝึกซ้อมให้หนักกว่าเดิม
เพื่อคว้าเหรียญกลับมาให้พี่น้องชาวไทยต่อไป